ตระเวนออกลักทรัพย์ด้วยการขี่รถจักรยานยนต์ไปส่องดู
รถที่เขาจอดอยู่ข้างทางเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้างนะคะ
เขาขโมยไปแต่ละอย่างเนี่ยคุณ

แต่ว่าเครื่องมือช่างก็เอาผลไม้ยังเอาเลยนะคะ
แต่ว่าภาพในช่วงที่ก่อเหตุมันหดหู่
ช่วงที่เขาก่อเหตุเขาเอาลูกชายอายุห้าขวบกับเจ็ดขวบ
ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปด้วยเป็นการตบตานะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลายจุดเลยนะคะ
ที่มัดตัวคนร้ายที่ซึ่งเป็นสองผัวเมีย

รถคันไหนจอดอยู่ทิ้งอยู่แบบนี้
เขาก็จะไปเปิดดูเห็นอะไรมีค่าพอที่จะขโมยได้
เขาก็ขโมยไปนะคะ เหตุการณ์เนี้ยมีผู้เสียหายหลายรายค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
ผู้เสียหายหลายรายเขารวมตัวกันแล้วก็ไปแจ้งความ
กับตำรวจสพเมืองขอนแก่นค่ะบอกว่าถูกคนร้าย
เป็นพ่อแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุขโมย
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ก็เอาไปเครื่องมือช่างก็เอาไปเนี่ยนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่คนร้ายก่อเหตุ
ได้อย่างชัดเจนสามคดีด้วยกันและมีการเอาคลิปคลิปเนี้ย
แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยบอกว่าสิ่งของทุกอย่างสามารถถูกขโมยได้
ล่าสุดพลตำรวจโทสุรชัยควรเดชะคุบ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สี่พร้อมชุดจับกลุ่มแถลงข่าวผลการจับกลุ่มคนร้าย
ที่ปรากฏตามในคลิปที่เป็นพ่อแม่ลูกกันเนี่ยนะคะ
ประกอบไปด้วยคนแรกผู้เป็นพ่อค่ะ
นายนิกรมณีศรีอายุสามสิบสี่ปี
คนที่เป็นแม่ชื่อนางสาวมินทิชาอิทธิเหตุอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ
โดยมีลูกชายสองคนอายุห้าขวบกับเจ็ดขวบไปด้วย
พร้อมของกลางค่ะเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
หมวกกันน็อกและเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุ
จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
ควบคุมตัวไปตรวจสอบนะคะพร้อมตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าทั้งสองคนนี้เสพยาเสพติดมาด้วยนะคะ

จากการสอบสวนทั้งสองคนยอมรับว่าก่อเหตุจริง
ทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้จ่าย
แล้วก็เอามาเลี้ยงลูกทั้งสองคนที่พาไปขโมยด้วยเนี่ยนะ
รวมถึงแบ่งไปซื้อยาบ้ามาเสพค่ะ
ซึ่งก็จะเลือกนะเลือกเอาชิ้นที่มีค่าแล้วก็ขายได้
ชิ้นไหนไม่เอาจะเอาไปทิ้งขยะ
ส่วนรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุยังผ่อนอยู่เลยค่ะ
มีป้ายทะเบียนแต่ถอดป้ายออกเพื่อหลบเลี่ยงการถูกจับกลุ่ม
ขณะที่ลูกชายทั้งสองคนห้าขวบกับเจ็ดขวบเนี่ยนะคะ
ภายหลังผู้ต้องหาถูกจับกลุ่มญาติก็มารับตัวไปเลี้ยงต่อ
ในระหว่างที่ก่อเหตุลูกชายทั้งสองคนให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมนะ
บอกว่าในช่วงที่พ่อกับแม่พาไปตระเวนมาขโมยของเนี่ย
เขาทั้งสองคนพยายามอ้อนวอนพ่อกับแม่ทุกครั้งแล้ว
ว่าอย่าลงมือก่อเหตุเลยแต่แม่ก็ยังทำผิดแบบนี้นะคะ